ดังขนาดที่พวงมาลัยแกท่วมหัวเลย
มีฉายาเลยนะคะเจ้าพ่อมาลัยเงินล้าน

จริงเพราะว่ามันเยอะจริงคุณผู้ชม
แล้วอย่างที่ทราบนะคะช่วงนี้มันจัดคอนเสิร์ตไม่ได้นะคะ
แต่ว่ายังไงรู้ไหมคะกระแสแรงดีไม่มีตกเลยนะคะ
คุณแม่ยงแม่ยกเนี่ยต่างขนมาลัยน้ำใจมาให้จะแบบล้นคอกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ
เห็นได้จากงานล่าสุดนะคะที่เจ้าตัวไปร่วมแจมคอนเสิร์ตไลฟ์สดกลุ่มปิดค่ะ
กลุ่มปิดลำเพลินออนไลน์นี่แหละค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงจังหวัดมหาสารคามอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมคะ

นี่คุณผู้ชมจะบอกว่าแม่ยกเนี่ยหอบช่อดอกไม้แบงค์เบิ้งเต็มไปหมดเลยค่ะเต็มคอ
เท่าที่ดิฉันนับดูแล้วนะคะหกหลักจ้ะ

คุณผู้ชมหนุ่มตรีบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่ารู้สึกดีใจมากที่แม่ยังคิดถึง
และนึกถึงเจ้าตัวตลอดทั้งที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
ทุกคนก็ลำบากหมดแล้วนะคะซึ่งเจ้าตัวก็ยังบอกด้วยนะคะว่า
ก็จะคอยบอกแม่แฟนคลับตลอดว่าแม่ไม่ต้องเอาเงินมาให้ผมก็ได้
แค่ยังรักยังเอ็นดูแค่ได้แบบมาทักทายกันบ้างผมก็ดีใจแล้ว

เป็นของขวัญและเป็นรางวัลที่พี่น้องมอบให้เราด้วยหัวใจจริง
เราก็รู้สึกแบบตื้นตันแล้วก็ดีใจมากครับ
เพราะว่าเนาะอย่างเงี้ยใครจะไปคาดหวังว่ามันจะได้อะพี่
เงินรางวัลถามว่าเราอยากได้ไหมมันก็อยากได้แต่สิ่ง
ที่สำคัญกว่าเงินรางวัลคือคือหัวใจที่เขาเปิดรับเรา แล้วเขาและเรายังอยู่ในใจเขาเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการมากกว่า ครับ ผมก็ ผมมองว่า อะไรก็ได้ที่มันเป็นอาชีพสุจริตทำแล้วมันได้เงินอะไลฟ์ขายเสื้อผ้าขายน้ำพริก
เราก็เราก็ควรจะต้องเอาชีวิตให้รอดในแต่ละวันของเราไป
เพราะว่าเรายังมีภาระหน้าที่ที่เราต้องทำที่มันร้องเพลงไม่ได้
เราก็เออเราก็หันมาขายของมีไหมอย่างน้อยเราก็ไม่ได้ไปขอใครฟรีๆเรา
เราได้ทำงานแลกมันมาถูกไหมครับ เห็นไหมเรือนขวัญ เขาให้สัมภาษณ์ไปน้ำตาเขาจะไหลนะ ด้วยความคิดถึงอะนะคะ นี่เขา อ๋อ โอ้น้ำตา อืม
ว่าหล่อและจิตใจดีด้วยนะคะ ถามถึงครอบครัวนิดนึงแล้วกันนะคะ งานเพลงเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าเขามีโอกาสเดี๋ยวเขากลับมาทำแน่นอน
ไม่ได้เจอที่บ้านนี่นานมากแล้วนะ
นี่คือภาพเก่านะคุณผู้ชมพูดไปเนี่ยน้ำเสียงสั่นเคลือน้ำตาคอเบ้าเลยนะคะ
บอกว่าคิดถึงคุณพ่อคุณแม่มากจริงค่ะอยากกลับไปหาท่าน
แต่ก็อย่างที่ทราบเนาะคือไปต่างจังหวัดตอนนี้เราก็กลัวว่าเราจะเสี่ยง
เรามาจากพื้นที่สีแดงคนต่างจังหวัดเขา

ตรีบอกว่าเดี๋ยวสถานการณ์ขี้คลายยังไงเดี๋ยวกลับไปเจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้งค่ะ
ปิดท้ายค่ะส่งเสียงเพลงมาเป็นกำลังใจให้คนไทยเสียงเขาเพราะมากจริง
เสียงหวานด้วยไปฟังเลยค่ะ

แบบนี้แล้วเราก็แบบว่าหายคิดถึงนะคุณผู้ชม แล้วอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นกำลังใจนะ เป็นน้ำเล็กๆ ที่มันหล่อเลี้ยงในความรู้สึกที่มันแบบบางคนต้องหม่นหมองในช่วงเวลา ใช่
หลายคนชอบฟังเพลงลูกทุ่งเพราะว่าได้คำที่สวยๆได้แหละมาให้กำลังใจตัวเองนั่นแหละคุณผู้ชมค่ะมา